คือหินเนี่ยมันเกิดขึ้นจากธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหม
แต่หินเนี่ยมันก็เกิดจากธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาให้มีรูปร่างลักษณะที่มันแปลกแตกต่าง
วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวของหินธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
เพราะว่ามันมีรูปร่างแปลกว่าแต่ว่ามันแปลกขนาดไหนไปดูค่ะ
หากจะกล่าวถึงท่าธรรมชาติที่มีความแข็งแรง
หลายๆคนก็คงจะนึกถึงหินกันใช่ไหมล่ะครับ
ซึ่งหินก็มีหลากหลายขนาดและหลายรูปทรง
แล้วแต่ธรรมชาติจะสรรสร้างออกมา
เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธรรมชาติรังสรรค์
จนเกิดเป็นหินสุดแปลกแต่ละก้อนจะแปลกขนาดไหน

พาไปดูหินแปลกก้อนแรกกับหินระคังที่ส่งเสียงได้
คุณพระคุณเจ้าเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ

มีเสียงคล้ายกับระคังแบบนี้

ซึ่งหินก้อนนี้ถูกตั้งอยู่ภายในวัดศรีประชุมชน
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ชาวบ้านเล่าว่าพบหินก้อนนี้
ที่บริเวณเนินกลางทุ่งนาใกล้วัด
เมื่อตีดูมันมีเสียงคล้ายระคัง
จึงนำมาไว้ที่วัดแห่งนี้
ก่อนจะเชิญเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
จึงพบว่าเป็นหินที่มีอายุราว หนึ่งพันสองร้อย ปี
ตั้งแต่สมัยธวารวดีเลยทีเดียว

ชาวบ้านจึงเชื่อว่านี่คือก้อนหินนำโชค

เพื่อนำของเด็ดไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ
มาต่อกันที่หินสุดแปลกตา
ที่มีรูปร่างคล้ายไข่ดาวที่อยู่ในถ้ำลึกกันบ้าง
เรียกได้ว่าเป็นหินที่ธรรมชาติ
รังสรรค์ให้มีรูปทรงที่แปลกตาอย่างมาก
เพราะหินก้อนนี้มีลักษณะคล้ายไข่ดาวนั่นเอง
โดยหินก้อนนี้เป็นหินที่อยู่ภายในถ้ำเชียงดาว
อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง
ซึ่งหากใครมาเที่ยวที่ถ้ำแห่งนี้
เจ้าหน้าที่ก็จะพามาดูในความแปลกของมัน
ที่มีรูปทรงคล้ายไข่ดาว
พร้อมทั้งเรายังได้ร่วมลุ้นสนุก
กับการได้ลองรูปไลค์หน้าหินก้อนนี้
เพื่อดูว่าจะมีไข่แดงออกมาหรือไม่อีกด้วย
อยากเห็นไข่แดงเอามือถูแรงแรง

อกไข่แดงจะออกจะออกที่มือลูก
ซึ่งการลูบเพื่อหาไข่แดงจากหินก้อนนี้
เป็นกุศโลบายที่เจ้าหน้าที่ใช้
ในการหยอกล้อกับนักท่องเที่ยวนั่นเอง
เพราะหินยังไงก็คือหิน
ดีไม่ดีไข่แดงที่ปรากฏที่นิ้ว
อาจจะเป็นเลือดเราเองก็ได้
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของธรรมชาติรังสรรค์

ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ

แต่มันเป็นความแปลกที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ